สวัสดีค่ะหมอไก่พอพาทินีนะคะ
ในช่วงโค้งสุดท้ายปลายเดือนนี้ค่ะจะมีอยู่ด้วยกันถึงสามราศีนะคะ
ที่ดวงดีดวงเด่นในเรื่องของโชคลาภและการเงินโดยเฉพาะค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะคะว่าราศีผู้โชคดีในเรื่องของการเงินและโชคลาภนั้น
จะเป็นราศีของท่านผู้ชมหรือเปล่านะคะ
สำหรับราศีแรกที่ดวงดีในเรื่องของการเงินนะคะนั่นก็คือชาวราศีพฤษภค่ะ
ดวงของคุณค่ะมีโอกาสที่จะร่ำรวยแบบเงียบนะคะ
คือรวยแบบค่อยเป็นค่อยไปสะสมทีละนิดทีละหน่อย
แล้วก็จะกลายเป็นเศรษฐีในวันข้างหน้านะคะ
ส่วนถ้าชาวราศีพฤกษกคนไหนหวังเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภแล้วก็ลาบลอยนะคะ
บอกได้เลยค่ะว่ามีโอกาสนะคะมีโอกาสที่จะได้แบบติดปลายนวมนิดหน่อยหน่อยนะคะ
ได้โชคลาภแบบพอหอมปากหอมคอค่ะ
แต่ถ้าชาวราศีพฤกษกนะคะขยันทำบุญสร้างกุศลบ่อยนะคะ
รับรองว่าตำแหน่งเศรษฐีใหม่อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมอย่างแน่นอนค่ะ
ต่อมาคือชาวราศีกันค่ะ
ชาวราศีกันถือว่าเป็นราศีที่ดวงการเงินและโชคลาภโดดเด่นมากที่สุดในบรรดาสิบสองราศีเลยนะคะ
ช่วงนี้ชาวราศีกันมีโอกาสที่จะได้อะไรแบบฟลุกนะคะ
นอกจากเงินรายได้ธรรมดาที่คุณได้ปกติอยู่แล้วค่ะ
ชาวราศีกันยังมีโอกาสที่จะได้เงินทองโชคลาภผลกำไรส่วนแบ่งแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันอีกด้วยค่ะ
ส่วนอีกราศีหนึ่งที่มีความโดดเด่นในเรื่องของการเงินอย่างมากเลยนะคะ
นั่นก็คือชาวราศีกรกฎค่ะ
ถ้าเราจะดูในเรื่องของการทำมาหากินของชาวราศีกรกฎโอ้โหพูดได้เลยค่ะว่าในช่วงนี้ดีอย่างมากๆเลยนะคะ
เพราะว่าเป็นช่วงที่เงินทองไหลมาเทมาชาวราศีกรกฎจะสามารถเมคมันนี่เข้ากระเป๋าได้อย่างต่อเนื่องเลยค่ะ
ส่วนในเรื่องของโชคลาภนะคะถ้าชาวราศีกรกฎหวังในเรื่องของพวกลาภลอยลาภแบบฟุกๆนะคะบอกได้เลยค่ะว่ามีโอกาสได้อย่างมากๆเลยนะคะ
หากชาวราศีกรกฎค่ะคิดว่าจะลงทุนนะคะหรือว่าไปเสี่ยงดวงหรือว่าไปทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะในช่วงนี้ถือว่าดีอย่างมากๆเลยค่ะ
โดยเฉพาะสองวันต่อไปนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ดวงชะตาในเรื่องของการเงินของชาวราศีกรกฎเปิดอย่างเต็มที่นะคะ
นั่นก็คือวันที่ สามสิบ และวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมค่ะ ถ้าคุณจะไปเสี่ยงดวงไปลงทุนอะไรในช่วงนี้ขอให้จัดการในสองวันนี้รับรองว่าได้ผลสมใจปรารถนาอย่างแน่นอนค่ะ
ถ้าราศีอื่นๆนะคะอยากจะโชคดีมีโชคลาภเหมือนสามราศีที่หมอไก่กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะคะหรือว่าถ้าสามราศีที่หมอไก่กล่าวไปแล้วอยากจะดวงดีคูณสองก็สามารถทำตามเคล็ดลับที่หมอไก่กำลังจะบอกต่อไปนี้ได้นะคะ
เคล็ดลับง่ายๆเลยค่ะก็คือการไหว้พระหรือว่าไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณบูชาอยู่ที่บ้านนี่แหละค่ะให้คุณเตรียมอย่างแรกเลยนะคะก็คือพวงมาลัยสดๆนะคะแล้วก็เตรียมน้ำสะอาดค่ะจากนั้นนะคะให้เตรียมจุดธูปตามนี้ค่ะ
หลังจากที่คุณเตรียมพวงมาลัยเตรียมน้ำสะอาดแล้วก็จุดธูปเรียบร้อยแล้วนะคะก็ให้คุณค่ะทำการนะคะอธิษฐานค่ะบอกชื่อวันเดือนปีเกิดให้ชัดเจนนะคะแล้วก็ขอพรเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภค่ะรับรองว่าได้ผลสมใจปรารถนาอย่างแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ